เดี๋ยวผมจะพาไปเป็นสัตว์ที่มันหายากที่จังหวัดพิศนุโลกเขาจัดงานนี้ขึ้นมาครับ
นี่เลย กลุ่มผู้เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงในจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เขารวมตัวกันจัดงานมหากรรมสัตว์เลี้ยงและพันธุ์พิศนุโลก สองพันห้าร้อย

นี่งูงูนี่โอ้โห มีตั้งหลายตัว
งูเหลือมงูเผือกงูสีทอง
อย่างนี้เหรอประมาณนั้น โอ้โห งูเผือกจริงอะ

เคยเห็นบนหัวคุณอยู่นะ เอาออกหมดแล้วไม่มี เอา ค่ะ
บอกให้หน่อยแล้วกันว่ามีตัวอะไรบ้างที่เห็นอยู่นี้นี่คือเหยี่ยวเฮลิฮอกนะครับ
ตัวนี้นี่มีคุณประโยชน์มากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จากนี้ก็ยังมีงูหลามสีทองแมงมุมก็มีกิ้งกาทะเลทรายก็มี
บางคนชอบเลี้ยงไส้เดือนก็เอามาโชว์ด้วยนะฮะ
ไฮไลท์ของงานนี้อย่างที่บอกเจ้าเหยียวเฮลิฮอกนะครับ
เจ้าของเขาบอกว่าเลี้ยงเป็นงานอดิเรกแล้วก็สามารถสร้างรายได้ด้วย
เขาบอกว่ารายได้เนี่ยหลายหมื่นนะเป็นเพราะอะไรไปทำอะไรมา
ลองฟังเสียงเจ้าของเขาดีกว่าครับ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นงานอดิเรกเดี๋ยวนี้เริ่มจะเป็นงานหลักแล้วครับ
เพราะว่ามันใช้ทำงานได้ครับ
โอ้โหมีเงินเดือนด้วยเหรอเจ้าเหยี่ยวตัวนี้
ทำงานได้อะคุณ
แล้วมันเอาเงินไปเก็บที่ธนาคารไหนล่ะครับเนี่ย
เจ้าของเจ้าของนี่แหละคุณ คือเหยี่ยวนี้มีประโยชน์นะทำงานได้ได้เงินเดือนด้วย
สายตามันดีไงแล้วเวลามันเห็นเหยื่อมันจ้องเหยื่อแล้วมันลงตะคุบเหยื่อฟุ๊บเนี่ยอย่างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ

ได้ยินแบบนี้แล้วแม่เจ้านกตัวนี้ช่างมีประโยชน์แล้วก็รู้จักยะการยะงานนะ

แล้วใครที่ชื่นชอบที่จะไปดูงานแบบนี้

มันมีหลายสัตว์หลายชนิดที่มันแปลก
ที่มันไม่เคยเห็นที่มันหาดูยาก

เขาจัดในวันที่สิบสี่ถึงสิบแปด
มีอะไรนะ มีหมาด้วยเหรอ มีหมา
มันก็ต้องมีสิหมาพันธุ์แปลกนะครับ
แล้วก็มีหลายสัตว์หลายชนิดไปติดตามวันที่ที่เขาจัดงาน
ก็คือสิบสี่ถึงสิบแปดมีนาคมเดือนหน้านี่แหละนะครับ
จัดที่สวนชมน่านจังหวัดพิศนุโลกรู้จักกันดี
ชมน่านนี่ก็เหมือนเป็นใจกลางเมืองพิศนุโลกแหละ
เป็นแหล่งรวมผู้คนก็จะไปออกกำลังกายกันที่นั่น

นะฮะหาไม่ยากสวนชมนาศจังหวัดพิศนุโลก
ไปกันได้ในช่วง เดือนมีนาคม สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคมครับ ค่ะ อืมไป